มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคุณลุงคนหนึ่งนะครับ
เขารับจ้างขับรถตามแอปถ้าเรียกใช้บริการ
เขาก็จะไปรับลูกค้าแล้วก็ไปส่งจุดหมายปลายทางใช่ไหมฮะ
รถไปทั้งคันนะแล้วเจ้าตัวก็บาดเจ็บด้วย
วันนี้เป็นข่าวดีครับเพราะว่าคุณลุงได้รถ
กลับคืนมาแล้วคนที่ชิงรถไปเป็นผู้หญิงครับเหตุการณ์นี้
ตำรวจโรงพักลุมพินีก็นำตัวคนที่เอารถของคุณลุงไปเนี่ย
อายุสามสิบปีซึ่งพบว่าเป็นลูกจ้างอบตแห่งหนึ่งที่
เพชรบูรณ์ครับมาสอบปากคำ แล้วก็รถของกลางที่เธอเอา ค่ะ
ไปเนี่ยนะฮะเป็นรถของคุณลุงมงคลรัฐอายุ เจ็ดสิบห้า แล้ว คือตอน
นั้นคุณลุงบอกว่าเขาเรียกใช้บริการผ่านแอปให้มารับ
จากชลบุรีปลายทางให้มาส่งที่ขนส่งหมอชิดกรุงเทพ อ้าวก็ ค่ะ
ไปรับทีนี้ระหว่างทางเนี่ยฮะจู่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
พอคุณลุงไปรับแล้วดันไปบอกลุงว่าลุงเดี๋ยวหนูขับเอง
แล้วทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เขาขึ้นมาขับเนี่ยฮะเขาก็
พยายามที่จะมุ่งหน้าขับตรงมาเรื่อยแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย
คุณลุงรู้สึกว่าเฮ้ยท่าทีแปลกๆแล้วแล้วเธอก็พูดมาด้วยฮะบอก
ว่าขอเปลี่ยนเส้นทางไปเชียงใหม่เลยก็แล้วกันทั้งหมดเนี่ย
หมื่นเดี๋ยวหนูจ่ายให้ จากชลบุรีจะเข้ามากรุงเทพนะฮะ จะจะจากหมอชิดอะนะคะ
คือเห็นบอกว่าเขาจะไปหมอชิดก่อน แล้วสุดท้ายบอกว่าให้อ่า ใช่
ขับไปส่งถึงเชียงโอ้โหมันไกลนั่นน่ะ คือพอคุยกันไว้
ว่าจะเอาสามหมื่นจ่ายให้กับคุณลุงเนี่ยนะฮะคุณลุงบอกว่าเฮ้ย
อันนี้ไม่ได้แล้วก็เลยอาศัยจังหวะช่วงที่รถติดเนี่ยจังหวะ
ที่จะเข้าเส้นเพชรบุรีตัดใหม่ตรงจุดนั้นไปแย่งกุญแจมา
เพราะว่าเฮ้ยปล่อยให้ขับต่อไม่ได้แล้วแบบนี้ผู้หญิงคนนั้น
ผลักคุณลุงนะฮะ จนออกมานอกรถแล้วก็ล้มบาดเจ็บอยู่กลางถนน
จากนั้นเธอก็ขับรถหลบหนีไป แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าช่วง
เดือนสองเดือนที่ผ่านมาลูกสาวเครียดแล้วมีอาการหลอนว่าจะมี
คนมาทำร้ายก็เลยพาไปเหาะพาไปหาจิตแพทย์ ลูกสาวเนี่ยหายตัว ค่ะ
ออกจากบ้านไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วตามหา
อยู่หลายวันก็ไม่พบโทรศัพท์ติดต่อก็ไม่ได้ครับลูกสาวแจ้ง
กลับมาว่าแม่หนูได้รถมาแล้วนะเดี๋ยวจะขับไปเชียงใหม่ก็
เลยบอกให้ลูกสาวเนี่ยขับกลับบ้านก่อนคือมาที่เพชรบูรณ์หลังจาก
นั้นก็ประสานกับตำรวจโรงพักลมเก่าเข้ามอบตัวก่อนจะนำรถ
มาส่งคืนให้กับเจ้าของตัวจริงฮะ คุณแม่ยืนยันว่าลูกแม่ไม่
มีเจตนาจะขโมยรถนะแต่เขาตกใจอะจังหวะที่แบบคุณลุงเขา
เอื้อมมือมาจะแย่งกุญแจแล้วก็คิดว่าตัวเองจะถูกทำร้ายด้วย
ก็เลยตะเลิศขับหนีเลยครับลองฟังคุณแม่ครับ
กุญแจคืน ลูกสาวก็กลัวลุง แล้วก็จักไปที่ถึงให้จุดว่าลูกสาวไม่เคยมากรุงเทพเลยนะ ลูกสาวไม่เคยมากรุงเทพที่มันก็หลอนอะไรของมันก็รู้ที่มันมา เดี๋ยวนี้มันยังไม่รู้เลยว่ามันมากรุงเทพอะไร
แม่ก็ยังบอกว่ามาทำไม มันบอกว่ามาหาเฮี้ยน มันไปที่เชียงใหม่ มันไปหาหาบ้านที่มันคนรู้จักมันก็ไม่ใช่ มันไปหลงบ้านเขาอีกอะ เราจึงตามหา
เขาจะที่แผ่นดิน ดีแล้วที่ แม่นี่ดีใจจังที่ขอบคุณลุงน่ะ ถ้าถ้าเขามาเจอรถเขาเองน่ะ ไม่รู้ว่าจะเขาจะไปที่ไหน เขาไปไม่รู้ว่าจุดเขาจะไปที่ไหน ดีให้เขามาเจอรถลุงอะ อาการหลอนของลูกคุณน้านี่มีมานานหรือยังอะคะเป็น ปีไหมไม่นาน เพิ่งไม่ไม่เพิ่งเป็นเดือนเนี่ย เพิ่งเป็นเดือนมาแล้วหลังเนี่ย เดือนเนี่ยเราก็จะปรึกษากันว่าจะเอาไปหาหมอ เดือนสองสามเดือน
ทางด้านของผู้ก่อเหตุเธอก็บอกนะครับว่าเรียกใช้บริการ
รถของคุณลุงจริงผ่านแอปแล้วก็ขอเป็นคนขับเองเพราะว่า
รีบนี่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความตกใจก็เลยขับตะเลิดขึ้น
เชียงใหม่ไปเลยนะฮะแล้วก็ขับกลับมาที่บ้านเกิดคือเพชรบูรณ์
สิ่งที่คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยน่าจะมีอาการทางจิตเนี่ยตรงนี้
คงต้องตรวจสอบนะฮะเพื่อพิสูจน์ยืนยันก่อนว่ามีอาการจิตเวชจริง
หรือไม่อย่างไร ตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมครับไม่พบว่าเคย
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้นะครับส่วนรถของกลาง
ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวรถโทรศัพท์พระเครื่องต่างเนี่ยนะฮะ
เหล่านี้ก็ตำรวจก็นำมาตรวจสอบหลังจากนั้นก็แจ้งข้อกล่าวค่ะ
หาในเบื้องต้นครับแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้ว
ระหว่างนี้ถ้าหากว่าผลตรวจสุขภาพร่างกายจิตใจออกมาแล้วก็
เดี๋ยวคงต้องรอดูต่อไปในขณะที่ตัวของคุณลุงเจ้าของรถเองเนี่ย
ก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าตัวของคุณลุงเองตอนนั้นก็
ตกใจมากตอนนี้ก็รถหายได้คืนกลับมาแล้วนะครับก็ยินดี
กับคุณลุงด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณตำรวจทุกท่านด้วยนะครับ
คุณลุงเนี่ยบาดเจ็บเยอะเลยนะคะแล้วลูกชายเองเนี่ยก็ออกมาโพสต์เรื่องราวนี้
แล้วก็บอกว่าจริงคุณพ่อเนี่ยก็อุตส่าห์ไปซื้อรถมือสองเนอะ
แล้วจะมาหารายได้ช่วยครอบครัวนั่นเองนะคะ